แข่งขันตกปลาจัดมาเป็นครั้งที่ยี่สิบเอ็ดแล้ว
ว่ากันว่างานนี้ได้ปลาหายากกันด้วยค่ะ

ระดับพราน นี่เลย
บาราฟิชชิ่งคับสองสองหนึ่ง

จัดกันยิ่งใหญ่ ถูกถูกต้องแล้วค่ะ เป็นแบบฟิชชิ่งคัพอะ
ชาวบ้านในตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูนร่วมกับอบจสตูนและสสส.
จัดกิจกรรมแข่งขันตกปลาบาราฟิชชิงคลับครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ
รวมไปถึงมีการจัดมหากรรมอาหารปลอดภัยเพื่อสุขภาพอร่อยได้ไร้แอลกอฮอล์
นี่ค่ะคุณผู้ชมเขาจัดกันที่บริเวณจุดชมวิวชายหาดปากบารานะคะ
เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดนี่แหละค่ะ
โดยการจัดงานเนี่ยแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกคือมหกรรมอาหาร
ส่วนที่สองนี่แหละก็คือการแข่งขันตกปลาบาราฟิชชิ่งครับนะคะ
ดูตัวดิ ไม่ธรรมดาค่ะ
งานนี้นะมีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดยี่สิบเก้าทีมค่ะ ครับ
ว่ากันว่าเป็นนักกีฬาตกปลาเลยนะ
เป็นมืออาชีพมาจากจังหวัดต่างรวมถึงจากมาเลเซียก็มาด้วย
ส่วนไฮไลท์ของการแข่งขันการตกปลาก็คือนำปลาที่ได้เนี่ยมาแขวนโชว์เลยค่ะ
โชว์ให้นักท่องเที่ยวให้ชาวบ้านได้ดูอย่างใกล้ชิดนะคะ
เราก็จะเห็นปลาแปลกปลาที่เราไม่คุ้นเคยเนี่ย
เขาจับมาได้ก็จะได้เห็นกันเต็มด้วยนะคะ
ปลาอะไรบ้างล่ะก็มีปลากระพงแดงหรือว่านักตกปลาจะเรียกว่าไอ้เขี้ยว
หรือว่าปลากระมงพร้าวตัวใหญ่ สิบห้าจุดสามเจ็ด กิโลกรัมอะตัวเดียวอะ โอ้โห
ก็ถือว่าทำให้นักท่องเที่ยวและชาวบ้านตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นไปด้วยนะคะ
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีปลาในท้องทะเลอีกมากมายนะคะ
จับมาโชว์กันแบบนี้ก็แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลอีกเหมือนกัน
ใหญ่เนอะแต่ละตัวนะใหญ่หนักทั้งนั้นเลย
แล้วแปลกด้วยบางทีปลาอะไรไม่เคยเห็นปลากระพงแดงบางอะเคยเห็นนะคะ
ปลาอื่นอีกมากมายที่บางทีเราอาจจะไม่คุ้นตา
มันต่างกันนะคุณชิสาน้องใบตองอย่างปลากระพงเลี้ยงรสชาติมันก็จะอีกแบบ
แต่ถ้าปลากระพงที่จับได้ในท้องทะเล เนี่ย เนื้อมันจะแน่น หนังมันจะหนึบๆเหมือนอารมณ์แบบไอ้กินพวกปลากดคังอารมณ์ประมาณนั้นเลยอะ เนื้อมัน จะแน่นเนาะ มาจากธรรมชาติ เออสดๆเลย
รสชาติมันจะไม่เหมือนกันจริงเอาไปลองหาทานกันดูนะครับ ค่ะอ่า